ดูความคืบหน้ากรณีที่เด็กชายยอดกระตันยูอายุ สิบสาม ย่าง สิบสี่ ปีนะคะ
ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมไปรับจ้างล้างรถที่คาแคร์แห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าน้องถูกไฟช็อตนอนเป็นเจ้าชายนิทราประมาณห้าเดือนแล้วนะคะ
ทีนี้ก่อนหน้านี้เจ้าของคาแคร์แห่งนี้ก็ให้การช่วยเหลือมาแล้วนะ สามพัน บาท
บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากได้มากกว่านี้ไปฟ้องร้องเอาเอง
ล่าสุดนะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของนางสาวขวัญใจ
คำตั้งหน้าอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นแม่ของน้องนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่ภายในตำบลสุรนารีอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
หลังจากที่นำตัวน้องออกจากโรงพยาบาลมารักษาตัวต่อที่บ้าน
พบว่าวันนี้น้องมีอาการดีขึ้น
สามารถลืมตาตอบสนองได้แล้วแต่ยังไม่สามารถขยับร่างกายแล้วก็แขนขาได้
นางขวัญใจคนเป็นแม่เนี่ยนะคะบอกว่าช่วงแรกเจ้าของร้านคาแคร์เนี่ยก็ติดต่อมาบอกว่าจะให้เงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท
แต่ต้องเซ็นยินยอมจบเรื่อง แล้วก็ต้องถอนแจ้งความด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่เขาไปแจ้งความ
หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากคุณปวีนาหงษกุลเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคุณแม่บอกว่าก็ไม่เป็นธรรมก็เลยตัดสินใจไม่รับเงินแล้วก็ไม่ถอนแจ้งความ
ซึ่งเจ้าของร้านคาแคร์บอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้เงินมากกว่านี้ก็ไปฟ้องร้องเอาเอง
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณแม่ของน้องกันหน่อยค่ะ
คุณแม่บอกด้วยนะคะว่าทุกวันนี้ครอบครัวต้องอยู่อย่างยากลำบาก
เพราะว่าก็ไม่ได้ทำงานเนื่องจากว่าต้องคอยดูแลลูก
สามีทำงานเพียงคนเดียวรายรับก็ไม่พอกับรายจ่าย
ที่ผ่านมาก็ต้องกู้หนี้ยืมสินญาติมาใช้ชั่วคราวไปก่อน
ด้านนายเกษมสรรเครือเจริญสำนักงานสวัสดิการ
คุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
วันนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักโพกลาง
ให้ดำเนินคดีกับเจ้าของร้านคาแคร์ในหกฐานความผิดด้วยกันค่ะ
อกจากนี้ยังให้ทางกรมสวัสดิการ
กำลังเร่งพิจารณาให้การช่วยเหลือจากกองทุนเงินทดแทน
โดยจะได้รับเบื้องต้นเป็นจำนวนเงินกว่า แปดแสน บาท
พันธุ์ตำรวจเอกอรุษคำตุ้ยผู้กำกับสพโพกลางนะคะบอกว่า
คดีนี้เนี่ยพลตำรวจตรีวัชรินบุญคง
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา

บอกว่าให้เร่งรัดคดีนี้ให้จบให้เร็วที่สุดค่ะ